สวัสดีค่ะพบกับรู้ก่อนร้อนหนาวกับดิฉันนัทชายกิตโมกค่ะ
คุณผู้ชมคะยังมีพื้นที่ไหนที่ยังไม่เจอฝนตกกันอีกบ้างคะ
เพราะว่าสุดสัปดาห์นี้ประเทศไทยของเรามีฝนตกทั่วฟ้าค่ะ
ซึ่งอาจส่งผลกระทบต่อพี่น้องเกษตรกรและชาวนา
ที่ต้องเก็บพืชผลทางการเกษตรในระยะนี้ค่ะ
จากการตรวจสอบเราพบว่าภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะคะมีฝนตกชุกค่ะคุณผู้ชม
เพราะฉะนั้นนะคะต้องระวังหลายเรื่องเลยค่ะอากาศชื้นแดดน้อยแบบนี้
เกษตรกรระวังโรคพืชจากเชื้อราในผักและผลไม้ค่ะ
ระวังภัยธรรมชาติน้ำท่วมฉับพลันและน้ำป่าไหลหลากด้วย
รวมไปถึงดินโครนถล่มพื้นที่รุ่มยกของมีค่าขึ้นสู่ที่สูงค่ะ
ในขณะที่ภาคกลางและภาคตะวันออกมีฝนมากกว่าแดด

เกษตรกรไม่ควรปล่อยให้น้ำฝนชะหน้าดินไหลลงบ่อ
จะทำให้ปลาขาดออกซิเจนได้ค่ะ
และระวังโรคเชื้อราในผักและผลไม้ค่ะ
ในขณะที่ภาคใต้ฝนเยอะตลอดช่วงค่ะ
ระวังภัยน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากและดินโครนถล่ม

จุดที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรค่ะ
เพราะฉะนั้นต้องเดินเรือด้วยความระมัดระวังค่ะ
คุณผู้ชมคะวันนี้ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปที่ประเทศอิตาลีค่ะ
ปกติแล้วไทยของเราเนี่ยร้อน สามสิบ องศานี่ก็ถือว่าร้อนมากแล้ว
แต่อิตาลีค่ะต้องเผชิญกับคลื่นความร้อน
อุณหภูมิพุ่งแต่ สี่สิบ องศาในกรุงโรมค่ะคุณผู้ชม
เจ้าหน้าที่เนี่ยต้องออกมาแจกน้ำให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ
ต้องทาครีมกันแดดกันแบบนี้ค่ะ
ในขณะที่บางพื้นที่เนี่ยพบว่าอุณหภูมิพุ่งสูงถึง สี่สิบแปด องศา

และนี่คือรู้ก่อนร้อนหนาวันนี้ สวัสดีค่ะ